สืบสารประเพณีไทยลอยกระทงกันสักเล็กน้อยนะคะ
บอกเลยจับตาดูดีเขาบอกว่าสวยตะลึง

เอาขอดูรูปหน่อยซิว่าสวยจริงหรือเปล่า

จนตาค้างไปเลยคุณผู้ชมนะกับการสวมบทเป็นนางนพมาศค่ะ
ร่วมงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหากรรมลอยกระทงประจำปี
องพันห้าร้อยหกสิบสาม อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมสวยมากนะ นี่นั่งเสลี่ยงมาเลย
งานนี้เขาจัดขึ้นค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
เปิดงานเมื่อวานนี้เปิดและเรียบร้อยนะคะ
แล้วไฮไลท์นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย
นอกจากการปรากฏตัวนะในโฉมชุดไทยจัดเต็ม
ด้วยสวยสะกดคนทั้งงานเลยค่ะของนางเอกสาวใหม่ดาวิกา
ร่วมอยู่ในขบวนจองเปรียงรอยประทีบค่ะ
ซึ่งถือเป็นการสืบทอดประเพณีที่ใช้ในราชสำนักมาตั้งแต่โบราณค่ะ
นำมาจำลองให้ประชาชนได้ชมกันอย่างยิ่งใหญ่เลยคุณผู้ชม
และแม้จะเคยแต่งชุดไทยมาแล้วหลายครั้งนะคะแต่พอมาอยู่ร่วมในบรรยากาศเนี่ย
รวมถึงงานจำลองประเพณีที่สำคัญและหาดูได้ยาก
ใหม่ค่ะก็บอกว่าตื่นเต้นสุดแล้วก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
ร่วมกันแต่งชุดไทยไปร่วมงานกันได้นะคะที่บริเวณวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ใจเหมือนกันนะงานนี้นะ ใช่จัดเต็มเลยนะชุดไทยงานนี้ค่ะ
ออร่าความสวยของสาวใหม่ดาวิกานะคะไม่ได้สวยเตะตาแค่แฟนคลับเท่านั้น คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
อย่างคุณเต๋อฉันทวิทย์ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคน
ที่ตกตะลึงในความงามครั้งนี้เหมือนกัน
จนถึงคอมเมนต์ออกสื่อเลยนะก็คือชมออกสื่อนั่นแหละ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนั้นเจอเจอในงานอีเวนต์นะคะ
เมื่อถามถึงเรื่องนี้เจ้าตัวก็ชม

สาวใหม่เนี่ยแต่งชุดไทยแล้วสวยสุดเลย

ดูเหมือนจะติดงานกันนะครับครับ
จะลองดูครับจะลองแมเนจเวลา